ผีโรง

อ้าวมาเป็นขบวนอย่างนี้เลย

เป็นพิธีกรรมโบราณที่สืบทอดกันมานานของชาวมอนแล้ว
เป็นพิธีกรรมที่เห็นกันเนี่ยเห็นไหม
ตามภาพที่ดูกันเนี่ยเขาจัดที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ในนี้นะครับพิธีกรรมนี้จะจัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบทอดประเพณี
แล้วก็นำผีโรงไปขึ้นศาลใหม่หรือว่าบ้านใหม่
คือการที่นำผีโรงไปเนี่ยเป็นการรักษาโรคที่มันเหนือธรรมชาติ
เอาง่ายโรคที่แบบว่ามันหาสาเหตุไม่ได้
ชาวบ้านเขาก็จะต้องมีการทำพิธีกรรมแบบนี้
ผีโรงน่ะเปรียบเสมือนผีบรรพบุรุษนะ
ที่คอยควบคุมแล้วก็คุ้มครองคนเชื้อสายมอนที่มีมากันตั้งแต่เกิด
ดังนั้นในทุกปีเนี่ยใครที่เป็นลูกหลานชาวมอน
จะต้องทำพิธีเชิญผีโรงหรือเขาเรียกอีกชื่อว่า

ถวายผีโรง เพื่อให้พูดผีนี่แหละ
คอยคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยอันตรายที่มันเหนือธรรมชาติ
โดยในการทำพิธีนะฮะก็จะมีพอหมอเดินนำหน้ามาเห็นแบบไหมแบบนี้
หรือถ้าไม่มีพ่อหมอแม่หมอแทนก็ได้
เอาล่ะเขาบอกว่าจะเป็นคนท่องคาถาแล้วก็ฟ้อนรำดาบนำขบวนครับ
โดยจะฟ้อนรำจากคนที่บ้านนะจากบ้านนะ
แล้วก็ไปจนถึงทำพิธีที่บริเวณที่เป็นลานใหญ่ทำพิธีนั่นเองครับ
แล้วก็ประกอบพิธีกรรมจนเสร็จสิ้นเอานี่ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
เป็นประเพณีความเชื่อของเขาเหมือนกันเนาะ

ออกมาไล่รำออกมาแบบนี้